เพื่อสู้ภัยโควิดสิบเก้าโดยของไทยเราก็มีตัวแทนอย่าง

ซึ่งชาเดลชะปุ๋ยกองกลางทีมชาติไทยนะครับ

มาร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ช่วยรณรงค์ในการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์

ก่อนจะเปลี่ยนมาเล่นให้กับทีมชาติไทย
ก็บอกในคลิปว่าการแพร่ระบาดของโควิดได้เปลี่ยนแปลงโลกในทุกระดับ
รวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตการปฏิสัมพันธ์
และการสื่อสารกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันภายในระยะเวลาอันสั้น
ทุกคนนะครับพึ่งพาเทคโนโลยีมากกว่าที่เคยเป็น
ซึ่งทุกคนต้องทำต่อไปเพื่อรักษาการติดต่อที่ใกล้ชิดเอาไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ต้องระมัดระวังการแชร์ข้อมูลแชร์ข่าวสารที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมด้วย
ก่อนหน้านี้ครับนิชิโนกุญซือทีมชาติไทย
รวมถึงกวินธรรมสัจจานันท์และชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็มิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค์

ก็เคยถูกเชิญให้ไปร่วมส่งกำลังใจในแคมเปญนี้มาแล้วเช่นเดียวกันครับ
อีกหนึ่งเรื่องไปดูเรื่องของทีมหน่อยครับ
หลายทีมตอนนี้ก็เตรียมตัวกันบ้างแล้ว

แต่ก็มีมาตรการในการบอกว่าช่วงนี้ช่วงสำคัญนะครับ
ตอนนี้นะครับนักเตะซ้อมที่บ้านตามโปรแกรมเหมือนเดิม
แต่ล่าสุดมีการกำชับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นักเตะต่างชาติในทีมเนี่ยห้ามเดินทางกลับบ้านในช่วงการระบาดเลยครับ
เพราะว่าลีกปิดยาวเป็นเวลาห้าเดือนแล้วก็ยังกำชับนักเตะ
และบุคลากรในทีมทั้งหมดห้ามเดินทางด้วยเครื่องบินเช่นเดียวกัน